มาในช่วงนี้เดี๋ยวพูดถึงการแข่งขันเมื่อวานกันบ้าง
ไฮไลท์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของความพร้อมในวันนี้

เมื่อวานกันก่อนนะครับมีการชิงชัยเหรียญทอง

ฟันดาบเนี่ยชิงกันสองเหรียญทองไฮไลท์อยู่ที่
ฟอยบุคคลหญิงครับในรอบชิง
ดวลกันก็คือทางนันทาจันทวรสินนะครับ

อันนี้เนี่ยดีกรีเหรียญทองแดงซีเกมครั้งล่าสุด

นักกีฬารุ่นน้องทีมชาติ

ก็อาศัยชั้นเชิงประสบการณ์ครับ
สอนเชิงไปได้ สิบห้าต่อเก้า นะครับ
คว้าเหรียญทองได้เป็นสมัยที่สี่

ค่ะมาดูเอเป้กันบ้างนะคะ บุคคลชายรอบชิงเหมือนกันนะคะ ระหว่างปันทวิทย์ฉ่ำเจริญค่ะ เป็นนักฟันดาบดีกรีทีมชาติไทยนะคะ เจ้าของเหรียญทองแดงซีเกมส์ครั้งล่าสุดด้วย จากกรุงเทพค่ะ เอาชนะนภัสเกลื่อนเพชรเป็นรุ่นพี่ทีมชาติจากลพบุรีนะคะ สิบห้าต่อสิบสาม ค่ะ
คว้าเหรียญทองเป็นสมัยที่ สิบสาม แล้วนะคะสำหรับปันทวิทย์แล้วก็เป็นเหรียญทองแรกให้กับนักกีฬาจากกรุงเทพมหานครค่ะส่วนเหรียญทองแดงนะคะเป็นของธันวาจันปิดกค่ะจากนครสวรรค์และก็สุพจน์ชวาลานฤมิตรค่ะ
ไปที่โบว์ลิ่งกันบ้างนะครับไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่ชายเดี่ยวในรอบชิงชนะเลิศครับทางสิทธิพลคุณอักษรครับ
ดีกรีเหรียญทองแดงเอเชียนเกมที่อินชอนเกาหลีใต้เนี่ยเอาชนะทางยานพลลาภอาภารัตน์รุ่นพี่นะครับที่ได้เหรียญทองเอเชียนเกมเนี่ยแหละครับ
ชนะไปเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ยานพลนั้นได้เพียงแค่อันดับ เจ็ด เพราะว่ายานพลเนี่ยก็ติดการแข่งขันกีฬาต่างประเทศแล้วเดินทางมาแข่งขันด้วยนะครับ มาใน ค่ะ

ส่วนพิธีเปิดจะมีขึ้นเย็นวันพรุ่งนี้
ซึ่งนางสาวพิมพากรวงเตชนนท์เป็นผู้ควบคุมการแสดงในพิธีเปิด
บอกว่ามีการแสดงสี่ชุดใหญ่ด้วยกันนะคะ
รับรองถึงความตระการตายิ่งใหญ่สวยงาม
โดยส่วนใหญ่ก็สื่อถึงวัฒนธรรมของจังหวัดนะคะ
ไลท์สำคัญแน่นอนอยู่ที่การอัญเชิญไฟพระเริกพระราชทาน

โดยจะมีมังกรซึ่งเป็นสัตว์นำโชคประจำการแข่งขันครั้งนี้
เข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะคะจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามกันพรุ่งนี้

นะครับ การจุดกระถางคบเพลิงตัวนี้เราจะมีมังกรตัวใหญ่นะคะ
เป็นมังกรของงานจุดจีนปักน้ำโพที่เราเคยจัดกันเป็นมังกรตัวใหญ่มาก
จะเป็นการเชิดชูในการจัดงานของประเพณีของชาวปากน้ำโพอยู่แล้ว
หรือชาวจังหวัดนครสวรรค์อยู่แล้วนะคะ
วิธีการจุดคบเพลิงตรงนี้อยากจะให้ทางท่านมารับชมกันที่สนามนะคะ เพราะว่าเราจะอุบตรงนี้ไว้เพื่อสร้างความอลังการให้ติดตามชมกัน
บรรยากาศแห่งความสุขแล้วก็เป็นการเปิดถึงความพร้อมครับ
จัดกันที่ ลานค่าโรงเรียนยุวพัฒนครสวรรค์

เมื่อวานนะครับแล้วเจ้าภาพก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเลยครับ
เดี๋ยวการแสดงการแสดงแล้วก็เรื่องราวของความพร้อมพิธีเปิดเนี่ย
ก็ขายไฮไลท์เหมือนกันอยากให้ไปติดตามดูกัน
ให้นักกีฬาผู้ฝึกสอนไปร่วมกันด้วยนะครับ

เห็นจริงๆเต็มๆพิธีเปิดแน่นอน อ่า
ขณะที่เรื่องราวของไฮไลท์เมื่อวานที่ผมบอกไปก็คือโบลิ่ง

นะครับไปติดตามกันนะครับว่านักกีฬาคนนี้เป็นอะไรกับสิทธิพลคุณอักษรจากรายการพิเศษครับ
เมื่อเห็นชื่อของเจ้าโจ้ยานพลลาบอาภารัฐ
ลงแข่งขันในกีฬาแห่งชาตินครสวรรค์เกมให้กับจังหวัดราชบุรี
จะจองแชมป์โบลิ่งในประเภทชายเดี่ยวแบบนอนมา
แต่เมื่อลงสนามจริงกลายเป็นเจ้าอ๋องสิทธิพลคุณอักษร
ตัวแทนจังหวัดนครราชสีมา ที่โชว์ความแม่นยำทำสไตรค์เป็นว่าเล่น
โกยไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนน
เหรียญทองแรกให้กับนครราชศรีมาในการแข่งขันครั้งนี้
และเป็นเหรียญทองแรกในกีฬาแห่งชาติของตัวเองอีกด้วย
โดยเอาชนะรุ่นพี่ในทีมชาติไทยอย่างเจ้าโจ้ที่ได้เพียงแค่อันดับ เจ็ด
อย่างราบคาบด้วยแต้มที่ห่างกันถึง หนึ่งร้อยสิบสาม คะแนน
ดีใจครับสามารถชนะพี่โจ้ได้นะครับ
แต่จริงผมคิดว่าพี่โจ้เนื่องจากว่าเขาเพิ่งกลับมาจากตอนออกกลาง
เพิ่งไปมีทวนาเมนต์มาแล้วก็กลับมาแล้วก็เดินทางมาแข่งเลยนะครับ
อาจจะล้านิดนึงครับผมก็เลยเป็นเป็นโอกาสของ รุ่นน้องๆฮะที่ได้โชว์โชว์ฝีมือแล้วกันครับพี่
ผลงานในกีฬาแห่งชาติครั้งนี้ถือเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า
ถึงเวลาแล้วที่ชื่อของสิทธิพลคุณอักษรจะก้าวขึ้นมาเป็นความหวังใหม่
ในการไล่ล่าความสำเร็จให้ทีมชาติไทยแทนที่ของยานพลลาบอาภารัฐ
เพื่อเป็นนักโบลิ่งเบอร์หนึ่งของเอเชียก็คงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็ไม่อยากคาดหวังอะไรมากครับ
จริงถ้าอยากก็คือจริงตั้งเป้าไว้
มันก็อยากจะทำได้เหมือนกันนะพี่เหรียญทอง ชัชวาล กมลไมตรีจิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ชิงกันสามเหรียญทองด้วยกันนะคะ

ก็แข่งกันในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ส่วน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเป็น
ฟันดาบนะคะฟอยบุคคลชายหนึ่งเหรียญทอง

วยไทยสมัครเล่นแล้วก็ยิมนาสติกก็มาชมกันได้
เอาละครับนี่แหละคือไฮไลท์นะครับของรายการพิเศษ
นครสวรรค์เกมติดตามได้ทุกๆวันแบบนี้เลยนะครับ

วันนี้หมดเวลานะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ